ดูกันที่อุบัติเหตุคือมีคนเนี่ยพลัดตกลงไปในบ่อน้ำนะคะที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ที่พยาว
พาคุณผู้ชมไปดูที่พยาวกันก่อนนะคะเป็นเหตุการณ์ชายชะลาออกไปหาปลาและปรากฏว่าคือญาติเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดอาการวูบหรือเปล่า
ก็เลยพลัดตกลงไปเนี่ยนะคะสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือช่วงเย็นของเมื่อวานนะคะ จุดเกิดเหตุก็คือกลางทุ่งนาบ้านข้ามหมู่สิบตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำมูลนิธิลือชา

ลงไปงมค้นหาใช้เวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมง
ที่สุดก็เจอร่างคนที่เสียชีวิตก็คือนายทองสุขสมศรีอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
จากการสอบถามญาติเนี่ยทราบบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายทองสุกเนี่ยออกไปหาปลาแต่อาจจะเกิดเป็นตะคริวหรือว่าเกิดอาการวูบ
ขณะหาปลาก็เลยทำให้จมน้ำเสียชีวิต ซึ่งตำรวจก็จะส่งศพของนายทองสุขเนี่ยไปให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลดอกคำใต้
ชนะสูตรศพเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วเดี๋ยวก็จะมอบศพให้ญาตินำกลับไป
ประกอบบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
เนี่ยนะคะ อีกหนึ่งจุดค่ะ
นี่ค่ะเกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
เป็นอุบัติเหตุเด็กชายน้องอายุสักประมาณสิบหกปีค่ะ
ไปพลัดตกบ่อดินร้างด้านหลังสนามกีฬาพรุค้างคาว
เขตเทศบาลเมืองบ้านพรุ
ซึ่งทีมอาสากู้ภัยแล้วก็มูลนิธิก็ต้องช่วยกันนะคะ
งมค้นหาร่างของน้องใช้เวลาสักประมาณร่วมก็สิบนาที
ที่สุดก็เจอร่างของน้องนะคะแล้วก็นำขึ้นมาจากบ่อได้สำเร็จ
ทราบชื่อต่อมาก็คือเด็กชายกฤษดาพิมพ์เซน
สอบถามชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุน้องผู้ตายเนี่ยแล้วก็เพื่อนอีกสี่คน
พากันมาเล่นที่บริเวณบ่อดินร้างจุดนี้แหละค่ะ
จากนั้นผู้ตายก็ลงไปเล่นในน้ำ
โดยเพื่อนไม่ได้ลงตามไปด้วยนะคะ
แต่หลังจากนั้นก็เกิดจมหายไปต่อหน้าเพื่อนเลยค่ะ
เพื่อนเองก็ไม่สามารถช่วยไว้ได้ทันที่สุดแล้ว
น้องก็จมน้ำเสียชีวิตนะคะ
เป็นอุบัติเหตุเรื่องของการจมน้ำเสียชีวิตสองจุด

นำมาฝากกันแล้วก็เตือนกันด้วยนะคะ